ขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สุรินทร์หน่อย ในคืนส่ง ค่ะ
ท้ายปีเก่าก่อนจะต้อนรับปีใหม่ชาวบ้าน
บอกว่าผีโพงชัดชัด ฮะผีอยากเข้าดาวด้วยเหรอ
มันคือผีชัดๆเดี๋ยวไปดูนะฮะ ตอนนี้ขึ้นอีกแล้วนะครับอันนี้คือ แสงผีโป่งนะครับ เนี่ยฮะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดธันวานะครับ นี่ฮะดูเอานะ
ครับ มันเหมือนโดรนมากเลยเนาะ บางคนว่าโดรนแต่ว่าไม่ใช่โดรนนะครับ ตอนนี้กำลังบินมานะครับ อันนี้ผมถ่ายได้นะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ลอยอยู่นะครับ ตรง ตรงสวนยางนะครับ นี่ฮะลงแล้วครับ สามเหลี่ยม ไอ้โน่ไอ้ จองไอ้จองไอ้จอง

ทุกผู้ชมครับนี่เป็นสีแดงแดงวาบวาบเนี่ยฮะแสงไฟดวงนี้ครับอยู่บนท้องฟ้า กลางสวนยางท้ายหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่
ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านก็แตกตื่นกันหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป

ผีโพง ข้างๆนี่เป็น ข้างๆนี่เป็นวิงข่าวของเรานะฮะ คุณขำทำไมก่อน ไม่ใช่ว่าเจอบินอยู่ข้างหลังน้องไม่ใช่นะคะ ไม่ได้อยู่ตรงหัวไหล่น้อง

นะฮะ อันนี้คือเรา ทำชื่อข่าวไว้ให้ดู เห็นไหม แต่น้องดูตื่นเต้นนะ
ดูแบบดูตื่นเต้นนะ เพิ่งเคยเห็นโดรนครั้งแรก เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ถูกต้องไม่ใช่เห็นเนี่ยดวงไฟประหลาดเนี่ย คุณเคลิ้มเหรอคะ?
เออแต่มันก็รูปร่างแบบ อ่าถ้าเป็นโดรนเนี่ย มันคล้ายมันคล้าย
มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้เหรอ มันเปลี่ยนยังไงก่อนคุณ
มันแค่กระพริบไง บางทีก็กลมยาว
อะไรเนี่ยรูปร่างมันแตกต่างไปเรื่อยอะ
มันก็กลมอย่างเดียวคือบางทีเนี่ยเวลาถ่ายตามกล้องมันโฟกัสไม่ทัน
มันก็มีความเบลออ่าอ่าดิฉันอธิบายฝั่งวิทยาศาสตร์แล้วกัน
หลักวิทยาศาสตร์มันก็เป็นได้ หลักความเชื่อ ส่วนของคุณหลัก
คนในพื้นที่เขาก็เชื่อของเขาไงอ่า
กำลังจัดงานฉลองปีใหม่กันอยู่ในหมู่บ้าน
ก็มีคนสังเกตเห็นสีแดงแบบเป็นดวงไฟแบบวาบวาบลอยอยู่บนท้องฟ้า
ทุกคนก็พากันไปดูนะฮะว่าเออมันคืออะไร
สักพักก็หายไปสักพักก็โผล่ขึ้นมาใหม่
ตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ
คือทุกคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อเป็นผีโพง
โพงที่แบบมีคนเลี้ยงเอาไว้แล้วคนเลี้ยงเขาดูแลไม่ดี
อาจจะออกมาหากินอะไรแบบนี้นะครับ
ทีนี้เพื่อพิสูจน์นะฮะว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไรนะครับ
เราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ ก็คือนายธนสารสมบัติ
นามสกุลธนสารโภคทรัพย์อายุสามสิบเก้าปี นี่ฮะ คุณวิมลวรรณธรรมภักดี
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะที่เห็นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน
ในหมู่บ้านข้างเคียงเนี่ยเห็นกันหมด เห็นกันแบบโอ้โหห้าสิบกว่าคน
เห็นแล้วก็ถ่ายคลิปได้เหมือนกัน วัยรุ่นหลายคนก็ขี่รถจักรยานยนต์
ตามผีโพงไปแต่ตามไม่ทัน อยู่ดีมันก็หายไป
วันนี้เราก็เลยลองตั้งกล้องถ่ายเลยครับ ช่างภาพของเรา

คุณวิมลวันผู้สื่อข่าว เราไปถ่ายทีไรเราไม่เคยเจอเลยคราวนี้ได้ไหม ฟ้านี่มืดเลยเห็นไหมฮะ เอาไฟส่องสว่างไว้หน่อย นี่ ค่ะนี่ดิฉันลุ้นนะเนี่ย

เห็นไหมนะ ใช่เหรออันนั้นพายเรือป่ะคุณ
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อรถ ไฟรถยนต์

คุณวิมลวันบอกว่ารอแป๊บหนึ่งอรัชพรรอแป๊บหนึ่ง

เรายังไม่เคยจับผีได้สักตัวเลยนะกล้องเราอะ
เราต้องเปลี่ยนกล้องไหมคุณภาคภูมิ

ไปดูบ้านไหนไปขอดูบ้านไหนนะฮะ

เดี๋ยวฟังเขาหน่อยฮะพี่ที่เขาให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ขับรถตามไปเพื่อที่จะไปดูใช่ไหมใช่

อืมครับแล้วตามไปแล้วเป็นยังไง

เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าตัวเนี้ยเหมือน
เจ้าของเขาไม่เลี้ยงแล้วเขาก็เอาไปปล่อยครับ
ผีโพงก็ออกเขาคงจะหิวอะครับเพราะว่า
สุรินทร์บ้านเรามันมันแรงมากครับ
แล้วทีนี้ช่วงที่เขาขึ้นที่ถ่ายได้ช่วงนั้นนะครับ
ที่เป็นข่าวคือเขาคงจะหิวอะครับ
แล้วก็ออกมาแต่ถามว่าทำร้ายใครไหม

ว่าชาวบ้านก็จะเชื่อในลักษณะแบบนี้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของผู้คนในพื้นที่นะครับ

เราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะ

นี่นะฮะ หาข้อพิสูจน์ไม่ได้หรอกลักษณะแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อกับหลักวิทยาศาสตร์นะ ก็แล้วแต่แล้วแต่